มาดูเรื่องนี้กันหน่อยที่ได้เกริ่นเอาไว้พ่อค้ายาเสพติด

คือแม่ มะคือแม่ใช่ไหมคะก็เรียกแม่ร้องหาแม่จะฟ้องแม่จะหาแม่ ไม่ยอมให้ ครับ
จับกลุ่มจะไปฟ้องแม่แล้วเห็นมีอยู่ช่วงนึงบอกว่า
ยังไงนะขออนุญาตใช้คำอย่างที่เขาใช้แล้วกัน
ขี้จะแตก อ๋อ ตำรวจก็แบบโอ้โหนะคะ
ต้องแบบรีบเข้าไปดูแลเลยนะ
เป็นนาทีที่ชุดปฏิบัติการข่าวของกองกำกับการ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สามนะคะ
ส่วนที่กำลังเข้าจับกลุ่มนายสมศักดิ์เสนเจริญอายุสี่สิบปี
มีฉายานะคุณนัทพงศ์ปุ๊ฟรีดอม
แต่คงไม่ฟรีดอมแล้วนะคะก็ไปจับได้
ตอนกำลังนอนอยู่ในขนำเลยนะคะที่อำเภอเมืองสงขลาค่ะ
ตำบลเกาะแก้วแล้วก็ขัดขืนอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ค้นตัวก็ไม่ให้ค้นปฏิเสธเสียงแข็งบอกไม่มียา
แล้วตะโกนหาแม่ตลอดเวลาจะไปหาแม่ก่อนไม่ยอมให้จับ
จะไปฟ้องแม่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมแล้วค่ะ
ค้นค้นจนกระทั่งพบว่ามีไอซ์ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกงนะคะ
ปากแข็งพอเจอแล้วก็ปากแข็งนะบอกไม่ใช่
ของใครก็ไม่รู้ ตำรวจจะเชื่อไหมเนี่ยนะคะเนี่ยไม่รู้ใครเอามาอยู่ในกางเกงมาไว้ในกางเกงนะคะ
แล้วเราจะเห็นในคลิปเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามานะคะก็คือคุณแม่นะคุณแม่เข้ามา
ก็เอาไอซ์มาให้แม่ดูว่าของกลางเนี้ยพบในตัวของลูกชายนะนะคะ ก็ยังไม่จบอีกนะ หลัง ครับ

ขอตัวไปเข้าห้องน้ำบอกว่าอุจจาระใส่กางเกงแล้ว

เจ้าหน้าที่จะปล่อยไหมล่ะคะเนี่ยนะคะ
คือมีหลายมีหลายเวอร์ชั่นมาก

ตำรวจนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะก็ยังเข้าตรวจค้นบ้านพักเลขที่หนึ่งหก

แล้วก็เจอจริงคุณผู้ชมไปเจอไอซ์อีกจำนวนหนึ่งในห้องนอนนะคะ
ซึ่งนายสมศักดิ์ก็ยังอ้าง

ไม่ใช่ไอซ์สารส้ม
ตำรวจเนี่ยยึดสารส้มของคุณสมศักดิ์เนี่ยมาได้นะคะ
กรัมเงินสดอีก สี่พันห้าร้อย บาท
อาวุธปืนเก้ามิลลิเมตรแล้วก็กระสุนอีกยี่สิบหกนัดนะคะ

แต่พอถูกเค้นมากก็ยอมรับนะคะ
ว่าซื้อมาจากในแพนล่าสุดสั่งมาเมื่อยี่สิบสองสิงหาคม
จำนวนสามสิบห้ากรัมแล้วก็เอามาแบ่งขายให้กับผู้เสพ
ถุงละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
นี่พ่อค้ายาเสพติดนะคะก็โดนไปสองข้อหาค่ะ
มียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
พ้นโทษออกมาก็อย่าทำให้มะหรือแม่เสียใจอีกก็แล้วกันนะครับ